คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะฮะแหมตายเป็นเบื่อเลยนะครับ
เพราะว่าคนใจร้ายมาวางยาเบื่อนะฮะ ใช่ค่ะก็ไม่รู้ว่าหวังจะขโมยทรัพย์สินหรือเปล่า

ชาวบ้านเขาเห็นเขาบอกว่าภาพแบบนี้มันหดหู่เห็น
นอนตายอันนี้ในภาพนี้คุณผู้ชมเห็นตัวเดียวจริงๆแล้วเนี่ยคือมัน
เป็นสามสิบกว่าตัวแบบเนี้ยค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหใคร
มันช่างใจร้ายแบบนี้นี่คือชาวบ้านบ้านเนินไฮ
ที่ตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรีของปราจีนบุรีนะคะ
เขาก็มามุงดูเนี่ยพวกซากหมาแมวที่นอนตายเนี่ยสามสิบกว่าตัว
หมาแมวเนี่ยที่แบบมันเหมือนกับกำลังจะตายอะ
ชาวบ้านเขาก็เวทนาเอาไข่ขาวอะค่ะมากรอกปาก
เพื่อให้มันสำรอกออกมาเอาพวกสารพิษต่างๆออกมา
แล้วพอทำแบบนี้มันก็มีอีกหลายตัวที่รอดเหมือนกัน
ทีนี้คุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาก็สาบส่งเลยค่ะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าน่าจะเป็นไอ้พวกที่จะมาขโมยของนี่แหละ
แล้วเขาอาจจะเอาพวกอาหารมียาเบื่อมาโยนตามถนน
ล่อไงให้พวกหมาแมวมากิน
อย่างน้อยเวลาที่เขาเข้ามาขโมยของ
มันก็จะเป็นการเปิดทางหมามันจะได้ไม่เห่า
ทีนี้ตำรวจสายตรวจบ้านนาสพกบินบุรีเนี่ยนะคะ
ก็มาตรวจสอบตรงบริเวณนี้
ถนนสายบ้านบุเซี่ยวบ้านหนองนาใน
ก็เจอเจออะไรนี่ที่ชี้อยู่นี่
เป็นถุงใส่อาหารคุณผู้ชม
ในนั้นมันก็จะมีพวกน่องไก่ทอดปลาดุกทอด
แต่สิ่งที่มันผิดสังเกตนะ
พอตำรวจเขาเปิดดูเขาเห็นพวกคราบขาว
ที่มันติดอยู่ที่น่องไก่ที่ประดุกนี่แหละ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะนี่หรือเปล่า
คราบขาวนี่หรือเปล่าจะเป็นยาเบื่อ
ที่ใส่ในอาหารแล้วก็มาโยนให้พวกหมาแมวแล้วก็ไก่มันกิน
ตำรวจก็ต้องเก็บพวกเศษอาหารนี้เอาไว้ตรวจสอบต่อนะคะ

ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพกบินบุรี
ทีนี้ค่ะทางสมาชิกอบตบ้านนาอย่างในผลสิทธิผาย
บอกแบบนี้บอกว่าสองเดือนที่แล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้
ตอนนั้นน่ะนะมีมอเตอร์ไซค์หายไปสองคัน
คงจะเป็นฝีมือของพวกที่มาขโมยของนี่แหละ
หรืออาจจะเป็นพวกแก๊งยาเสพติดก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
แต่แหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในหมู่บ้านเนินไฮเนี่ย
เขาจะมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้อยู่หรือเปล่า
คือถ้าเกิดมีอย่างน้อยจะได้รู้เบาะแสว่าใครมาทำแบบนี้นะคะ